คุณชนะไปดูเรื่องราวของการช่วยเหลือกันหน่อย
การช่วยเหลือกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมีน้ำใจนะคะ
แต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าการช่วยเหลือนี้มันจะต้องออกแรงดึง
แล้วดึงมากเกิดอะไรขึ้นคะ
โอ้ยเราก็อยากจะช่วยเนาะดึงไอ้กาบไม้ที่มันแห้งแล้วเนี่ยออก
อะใส่เต็มแรงปั๊บ ช่วยช่วยช่วย
ไม่ทันจะนับสามเลยคุณชนะ พรวดหลุดออกมาแล้วไง พรวด
คนช่วยเนี่ยโอ้โหล้มทั้งยืนอะ

อืม น่าจะทั้งสองอย่าง

ช่วยพาพาผมไปหาหมอด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะที่มีน้ำใจช่วยเหลือกัน
แต่ก็อย่างนี้แหละมันก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยเหมือนกัน
บางทีเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราไปทำเนี่ยมัน
มันยากมันง่ายเราถนัดหรือเปล่า